ล้เข้ามาทุกทีแล้ว
โอ้โห ดูคุณจะมีความสุขเหลือเกิน
วันแห่งความหวังของมวลมนุษยชาติอย่างเราค่ะ
ถึงแล้วค่ะสิบหกพฤษภาคมนี้ก็รอกันมาตั้งนานนะคุณนะ
ในช่วงนี้ชาวบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่เขาก็เลยขึ้นดอยกันไป
ไปขอ ขอ ขออะไรตามไปสิคะ
นี่จ้าถ้าจะขอเนี่ยก็ต้องมาขอโชคขอลาบกันสิคะคุณ
ไปขอกับเจ้าแม่ตะเคียนนางกวาก
ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดดอยแท่นพระผาหลวงตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายนี่จ้า
ชาวบ้านแถวนั้นเขานับถือกราบไหว้กันมานานแล้ว
เพราะว่าเชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่
เขาว่ากันว่าเจ้าแม่เนี่ยนะมักจะมาให้โชคให้ลาบ
และยิ่งในช่วงที่ชาวบ้านเจอกับพิษโควิดสิบเก้าแบบนี้ใช่ไหม
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าเจ้าแม่น่าจะเห็นอกเห็นใจลูกช้างนะ
น่าจะมาให้โชคให้ลาบกลับมากันด้วยเนอะเจ้าแม่เนอะ
งานนี้นะชาวบ้านก็เลยพากันมานี่แหละค่ะ
มาลูบถูเล็งกันอยู่แบบนี้
แต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าเขามารูปกันคนละมุมคนละทิศ
คนละประมาณเมตรครึ่ง เออถึงสองเมตร
ใช่แล้วแต่ก็เล่นซะเจ้าแม่ขาวโพลนอีกรอบนึงแล้วนะคะ
เอาเป็นว่ามันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม

ผมว่านะใครที่จะไปอันนี้เราห้ามกันไม่ได้เนอะ
แต่การเว้นระยะก็โอเคแต่ผมอยากจะบอกว่า
พกเจลไม่ก็แอลกอฮอลสเปรย์ไปด้วยเลยไหม
เพราะในเมื่อถ้าคุณไปแล้วคุณต้องใช้มือในการถูไถ

ไม่พอต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยอันนี้สำคัญทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ